เสื้อขาวเสื้อขาว
เรียกตำรวจมาไปแจ้งมาดิ
พี่ชอตพอ

ขาวเสื้อขาว ไม่จับ

แค่นี้พูดก็พอแล้ว ฟังนี่ ไม่ได้แล้ว บอกให้มึงฟัง

จับกู

ผู้ชายเสื้อสีขาวที่ก่อเหตุ
เอาจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรเลย

อุบัติเหตุรถกระบะที่เป็นกระบะตู้ทึบ
พุ่งชนกำแพงบ้านในซอยโรงโป๊ะ
เขาไม้แก้วสิบสามที่ตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
กำแพงเนี่ยมันเสียหายทั้งแถบเลย
แต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนที่ผ่านมาประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ย

มันมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องหน้ารถกู้ภัยด้วยค่ะ
จะเห็นว่าผู้ชายเสื้อสีขาวที่ไปหาเรื่องเนี่ย

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้ประกอบไปด้วยนะคะ
คือผู้ชายเสื้อขาวเริ่มก่อน
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
มีผู้ใหญ่บ้านมาห้ามมาช่วยเคลียร์
ผู้ชายเสื้อขาวก็มีท่าทีอ่อนลง

ตอนนี้พี่ก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วย

แล้วเขามาไปทรงไหนอะไอ้เจ๊ก็ไม่รู้อีก

เพราะตำรวจสั่งให้เขารออยู่ที่นี่

แต่ว่า แจ้งร้อยเวรมา ผมขอโทษไม่ได้หรอกบอกเลย
กู้ภัยที่ถูกทำร้ายค่ะนายทวนทองอายุสามสิบหกปี
พาทีมข่าวไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุมาช่วยเหลือ

มาถึงก็เปิดสัญญาณไฟเพื่ออำนวยความสะดวก
และมาช่วยและรอตำรวจให้มาที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อขาวมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วท่าทางเหมือนเมาด้วยอะค่ะมาชี้หน้าด่ากู้ภัย
ในลักษณะที่ว่าพวกมึงกลับกันไปได้แล้ว
ไม่มีคนเจ็บสักหน่อยพวกมึงจะอยู่กันทำไม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามจะชี้แจงว่า
ก็ทรัพย์สินชาวบ้านเขาเสียหายเดี๋ยวต้องรอตำรวจมาก่อน
พอกู้ภัยชี้แจงแบบนี้ผู้ชายเสื้อขาวยิ่งไม่พอใจ
ตะโกนด่าแบบหยาบเลยอะค่ะ
ประมาณว่าไม่ต้องมายุ่งแต่ไม่ได้ใช้คำว่ายุ่งใช้คำแรงหน่อยอะค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งเก๋านักเหรออะไรประมาณแบบนี้

กู้ภัยเองเขาก็เดินหนีเขาก็ถอยหนีนะคะ
แต่สุดท้ายในทวนทองเนี่ยค่ะ
แกก็โดนชายเสื้อขาวต่อยเข้าที่หน้าจนหน้าหงายไปเลย
พอมาถึงครั้งแรกเนี่ยคือยังไม่ทันจอดรถนะ
ยังไม่ทันจอดรถเขาก็ตะโกนเลยบอกไม่มีคนเจ็บกลับไปเถอะ
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเรารับแจ้งมาแล้ว
เราต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อนว่าหนึ่งเลยเนี่ยมีคนเจ็บไหม
มึงเก่าหรือมึงเจ๋งเนี่ยแหละครับเขาก็มาผลักผลักหน้าเลยนะ

จากนั้นก็เหตุการณ์ตามชุลมุนเลยครับก็ด่าด่าแล้วก็มาถึงก็ทางฝั่งเขาก็คอยช่วยกันเขาจะมีญาติทางฝั่งเขาก็กันกันกันกันกันไว้มีช่วงจังหวะหนึ่งเขาหลุดจากแนวกันมา
ทางกู้ภัยที่โดนต่อยเขาก็แจ้งความนะคะ
ที่สพบังละมุงค่ะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะตรวจสอบแล้วได้ชื่อมาแล้วค่ะ
นายสายชนประกอบธรรมอายุสี่สิบห้าปี

เดียวกันกับผู้นำท้องถิ่นของเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย แล้วก็บอกว่าโอ้โห
พอตรวจสอบวิรกรรมของนายสายชนเนี่ยกู้ภัยในพื้นที่จะรู้กัน
ชอบหาเรื่องกู้ภัยไม่รู้เป็นอะไรเวลากู้ภัยมาช่วยเหลือผู้คนในย่านนั้นน่ะ
มาหาเรื่องกู้ภัยบ่อยนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ไปช้าก่อดา
ทำอะไรไม่ถูกใจก่อด่าแต่ที่ผ่านมาในสายชนมักจะด่าด่ากู้ภัยเฉย
ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือแต่ครั้งนี้มันถึงขั้นต่อยหน้ากู้ภัยเลยไงคะ
กู้ภัยที่โดนต่อยก็เลยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้เราไปถามในสายชนผู้ก่อเหตุมาให้ด้วย
คือเราก็อยากรู้ว่าทำไมมันอะไรกันเนี่ยทำไมต้องไปก่อเหตุหาเรื่องกู้ภัย
ในสายชนบอกว่าก็วันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากับรุ่นน้องห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
ขากลับรุ่นน้องขับกระบะตู้ทึบไปประสบปฏิเหตุชนกำแพง
ผมนี่แหละไปช่วย
เพราะว่าเพื่อนที่ขับไปชนโทรเรียกผมให้ไปช่วย
ก็มีการตกลงชดใช้ค่าเสียหายกับเจ้าของบ้านที่ถูกรถพุ่งชนไปแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บสักหน่อยผมก็เลยพยายามจะไปบอกกู้ภัยว่ากลับไปเถอะ
แต่นายสายชนอ้างแบบนี้ค่ะอ้างว่ากู้ภัยพูดไม่ดีเลย
ทำท่าทางไม่ค่อยดีเลย
พวกแบบกู้ภัยพูดประมาณว่าก็ผมเป็นเจ้าหน้าที่จะกลับได้ยังไง
แต่กู้ภัยเขาก็พูดถูกอะเนอะเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รอตำรวจมาจะไปไล่เขากลับได้ยังไง
แต่สายชนบอกผมโมโหเลยต่อยกู้ภัยเลย
แล้วก็มีเหตุชุลมุนอย่างที่เห็นในภาพ
เหตุการณ์นี้ผมเองก็จะไม่ขอโทษนะ
ไม่มีไหว้สวยรวยกระเช้าไม่ไปขอโทษกู้ภัย
ผมจะขอรับผิดตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องนามสกุลผม อย่ามาโยง

มันอยู่ที่ตัวผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับนามสกุล
ผมกับน้องชายคนก็พวกนี้ก็วิ่งออกไปดูกัน เขาเขาพูดเขาพูดไม่ดีกับผมก่อนผมก็บอกเขาว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกไม่ต้องมาทำอะไรไม่ต้องมาอะไรแล้วเขาบอกเขาไม่ได้เขาเป็นเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นเขา
ครับผมก็ผลักเขาก่อนนั่นแหละ เหมือนเรา ไม่ค่อยถูกกับกู้ภัยอยู่แล้ว อืม กับกู้ภัย ไม่เกี่ยวฮะไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวผมไม่ได้มีอคติอะไรกับคน ครับมันไม่มีอะไรอคติอะไรกับเจ้าหน้าที่อะไรทั้งนั้น
เขาจะพูดว่านามสกุลอะไรเงี้ยจริงๆมันนามสกุลไม่เกี่ยวพี่นะ
ทีนี้ตำรวจก็เรียกตัวคนเจ็บ
ก็คือทางฝ่ายกู้ภัยที่โดนต่อยมาสอบปากคำเรียบร้อย
หลังจากนี้ก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาตามขั้นตอนนะคะ

คือทางเจ้าของรถกระบะที่ขับรถไปพุ่งชน

เรื่องของอุบัติเหตุเริ่มต้นไอ้ตรงนี้ที่ชนกำแพงบ้าน
มันจบไปเขาเคลียร์กันได้เขาชดใช้ค่าเสียหายกันได้

เรื่องของการทำร้ายร่างกายกู้ภัยก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ